สร้างปรากฏการณ์ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
โหวตนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชนครั้งที่ สอง

โหวตนักฟุตบอลไทยที่คุณชื่นชอบ

เริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มิถุนายน
เวลาสองทุ่มตรงประกาศผลโหวตในรายการ
ถ้วยรางวัลนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชนครั้งที่
จากไทยรัฐทีวีจะเป็นของใครคุณคือผู้เลือก